กับกรกตหรือว่าคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ในช่วงนี้เนี่ยพักการเมืองยังออกมาหาเสียงไม่ได้

หรือออกมาชี้แจงเรื่องราวต่าง
เกี่ยวกับการเลือกตั้งก็จะเป็นกรกตค่ะ

ให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม
ถือเป็นหน้าที่หลักและหัวใจสำคัญนะคะ

กรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ
มีหน้าที่หลักเป็นผู้ควบคุมและดำเนินการหรือจัดให้มีการเลือกตั้ง
ให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมทั้งเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาท้องถิ่น และผู้บริหารท้องถิ่น
รวมทั้งการออกเสียงประชามติ
กรกตเพิ่งเกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้า
โดยเข้ามาจัดการเลือกตั้งแทนกระทรวงมหาดไทย
เมื่อมีการเลือกตั้งสอสอในปี สองพันห้า
กรกตมีห้าคนแต่รัฐธรรมนูญปัจจุบันเพิ่มเป็นเจ็ดคน
มีวาระการดำรงตำแหน่ง เจ็ด ปี
ตามกฎหมายกรกตต้องปฏิบัติหน้าที่เต็มเวลา
ปฏิบัติหน้าที่และการใช้อำนาจของกรกต.
ต้องเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมกล้าหาร
และปราศจากอคติทั้งปวงในการใช้ดุลพินิจ
และปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามมาตรฐานทางจริยธรรม
ต้องยอมรับว่ากรกตมีอำนาจหน้าที่มากกว่าองค์กรอิสระอื่น
เพราะกรกตมีอำนาจหน้าที่สามด้านอยู่ในตัว
คือบริหารตุลาการและนิติบัญญัติ

คือควบคุมและดำเนินการจัดให้มีการเลือกตั้ง
การเลือกตั้งระดับชาติระดับท้องถิ่น
รวมถึงการออกเสียงประชามติ

คือสามารถทำการสืบสวนหรือไต่สวน
และวินิจฉัยชี้ขาดสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่
นับคะแนนใหม่รวมทั้งการสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง
และดำเนินคดีอาญากับผู้สมัคร หัวคะแนน
และผู้เกี่ยวข้องที่ทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง
และอำนาจหน้าที่ด้านนิติบัญญัติคือ
การออกระเบียบคำสั่งข้อกำหนดที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงาน
รวมถึงประกาศผลการเลือกตั้งหรือการออกเสียงประชามติ
กฎหมายยังให้ความคุ้มครองกรกต.
โดยในระหว่างที่พระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้ง
ห้ามมีให้จับคุมขังหรือหมายเรียกตัวกรกตไปสอบสวน
แต่ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง
หรือในกรณีที่มีการจับกรกตในขณะกระทำความผิด
หรือจับหรือคุมขังคณะกรรมการการเลือกตั้งในกรณีอื่น
ให้รายงานต่อประธานกรกตโดยด่วน
และให้ประธานกรกตมีอำนาจสั่งให้ปล่อยผู้ถูกจับได้
ขณะเดียวกันหากกรกตกระทำการ
หรือละเว้นการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
และให้สารสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งเป็นเวลาสิบปี

ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี

และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสนบาทถึง สี่แสนบาท